มีเรื่องสุดงงของหญิงสาวเจ้าของรถยนต์คนหนึ่งนะครับ
เมื่อเธอได้รับใบสั่งที่ส่งมาทางปรายศนีย์
ให้ไปเสียค่าปรับฐานขับรถทับเส้นทึบนะครับ
แต่เมื่อดูที่ใบสั่งแล้วพบว่ารถของเธอนั้นเสียครับ

แล้วก็เป็นฝ่ายที่ขับทับเส้นทึบ
เรื่องนี้จะลงเอยอย่างไร ติดตามจากรายงานครับ นี่คือภาพใบสั่งสุดฮาหลังตำรวจส่งมาทางไปรษณีย์เพื่อให้ไปเสียค่าปรับ
โดยหญิงสาวรายหนึ่งนำข้อความมาโพสต์เอาไว้พร้อมระบุข้อความว่าพยานหลักฐานแน่นหนามากดิ้นไม่หลุดแน่ๆ ขอขอบคุณผู้พิทักษ์สันติราษฎร์สำหรับรอยยิ้มในวันนี้ ในภาพใบสั่งจะเห็นว่ารถเก๋งของหญิง
หลังบริษัทประกันเตรียมนำรถของเธอ

พร้อมยืนยันว่าล้อรถของเธอไม่ได้เหยียบพื้นด้วยซ้ำ
แต่ถูกใบสั่งเสียค่าปรับฐานความผิด
ขับรถทับเส้นทึบได้อย่างไร
ซึ่งภาพดังกล่าวถูกแชร์ต่อในสังคมออนไลน์
และก็มีผู้มาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก
ถึงความผิดพลาดในการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แต่เมื่อเรื่องนี้ถูกนำเสนอออกไป

และมีข้อสรุปในเรื่องของใบสั่งนี้ว่า
ทางเจ้าของรถไม่ต้องไปเสียค่าปรับ
และขอโทษสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้
ร้อนไปถึงตำรวจต้องออกมาชี้แจง
โดยพลตำรวจตรีเอกลักษณ์ลิ้มสังกาศ
ในฐานะคณะทำงานแก้ไขปัญหาจราจร

ออกมายอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เป็นความบกพร่องของเจ้าหน้าที่

ซึ่งเจ้าหน้าที่จะต้องทำการตรวจสอบรายละเอียดทุกครั้ง
ก่อนเซ็นชื่อกำกับแล้วส่งใบสั่งไปให้ประชาชน

ส่วนการทำงานของการออกใบสั่งนั้น

มีรถเหยียบเส้นทึบบนช่องทางจราจร
เซ็นเซอร์ก็เลยทำการจดจำป้ายทะเบียนรถก่อน

และมองเห็นได้ชัดกว่าตำแหน่งป้ายทะเบียนของรถสไลด์
ก็เลยทำให้ระบบนั้นตรวจจับว่ารถยนต์เก๋งเป็นผู้กระทำความผิดนั่นเอง

ว่าเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ในการออกใบสั่ง
ที่ไม่ละเอียดรอบครอบเพียงพอนะครับ
ในส่วนนี้เนี่ยก็ได้ทำการทำความเข้าใจกับทางผู้ขับขี่
เจ้าผู้ที่ได้รับใบสั่งแล้วก็เป็นนี้เข้าใจแล้วนะครับ
ก็ต้องขออภัยนะครับไว้ตรงนี้ด้วย
แต่ว่าเราก็ขอน้องรับข้อผิดพลาดมา
แล้วจะเอามาปรับปรุงในระบบของการออกใบสั่ง
ให้มีมาตรฐานและความถูกต้องมากกว่านี้นะครับ
เนื่องจากว่าใบสั่งทุกใบมันมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน
จำเป็นจะต้องรอบคอบมากกว่านี้ครับ

ทางตำรวจยืนยันว่าจะนำเรื่องนี้ไปเป็นบทเรียน
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก
และขอโทษประชาชนที่ทำให้เดือดร้อน
ส่วนประเด็นเรื่องการเสียค่าปรับนั้น
ทางเจ้าหน้าที่ได้ชี้แจงไปยังผู้โพสต์ภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
และยืนยันว่าไม่ต้องกังวลเรื่องของการเสียค่าปรับ
เพราะทางเจ้าหน้าที่จะเป็นผู้ถอนข้อหานี้
และไม่ต้องจ่ายค่าปรับใด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน